ท่านผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้คนเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะโดยเฉพาะสังคมออนไลน์ นะ ค่ะ
เหมือนกับมีสถานีโทรทัศน์ถ่ายทอดสดตัวเองได้ตลอดเวลา
กลุ่มวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นบางทีก็โพสต์อะไรโดยที่ไม่ได้คิดให้รอบครอบมันก็มีผลเสียนะครับ
อย่างเช่นวัยรุ่นชายที่เชียงใหม่คนหนึ่งนะฮะเขาอัดคลิปเนี่ย
ควงมีดสมุไรท้าทายคนลงโซเชียล บอกว่า พี่เนี่ยเจ๋งมาก
แต่ชาวเชียงใหม่เขาไม่ปลื้มด้วย ใช่เพราะว่าในคลิปบอกพี่กัดไงว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่ไหนอำเภอไหนอะไรแบบเนี้ย
เสียชื่อจังหวัดเขาหมดใช่นะฮะเอาไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับ
ตอนสุดท้ายนี่คืออะไร คุณเข็มมาสอน
ขอเสียงวัยรุ่นเชียงใหม่หน่อยบอกหน่อยสิไอ้ตอนสุดท้ายเนี่ย
เนี่ยก็คืออารมณ์ประมาณว่าตัวเองเนี่ยเก๋าเก่งที่สุดแล้วใน
หางดงที่เชียงใหม่เนี่ยใครไม่พอใจก็มาหาได้
ตัวเองเนี่ยเก๋าสุดแล้วนะครับถือสมุไรไว้เล่มหนึ่งด้วยนะครับค่ะ
ความยาวก็ประมาณสักสิบวินาทีเท่านั้นแหละครับเป็นวัยรุ่นชายคนหนึ่งนะครับ

หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปผู้คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
พากษ์วิจารณ์กันเยอะ โดยเฉพาะชาวเชียงใหม่
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกวดขัน
ตัวมาดำเนินคดีเลยเพราะถือว่าทำให้ภาพพจน์ของจังหวัดเนี่ย
เสื่อมเสียชื่อเสียงหมด คนจะมาเที่ยวเขายังไงโอ้โห อืม
โอ้โหเดี๋ยวไปเจอไอ้นี่เข้าทำยังไง เดี๋ยวมันเอาสมุไรมาฟัน ค่ะ
ทำยังไง แล้วก็ล่าสุดครับทางเพจสมาคมกุศลสงเคราะห์
ได้ลงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะก็เป็นคลิปของน่าจะเป็น ชายคนแจ๋วเมื่อสักครู่นี่แหละ
แต่คราวนี้เป็นการลงคลิปเพื่อพูดขอโทษสังคมครับ
ผมก็ขอโทษตวยนะครับ ที่ผมทำตั๋วบ่ดี ที่ผมได้ทำอะหยังลงไปแล้วบ่กึ๊ดครับ
ต่อไปผมจะบ่ทำแล้วครับ ผมจะทำหยังละผมจะกึ๊ดก่อนครับพี่
ผมก็ขอโทษตวยนะครับ ที่ผมทำตั๋วบ่ดี ผมก็ขอโทษคนเจียงใหม่ตวยนะครับ
ผมก็ขอโทษเชียงใหม่ที่ทำให้ เชียงใหม่เสื่อมเสีย ผมก็ขอโทษหางดงนะครับ ที่ทำให้หางดงเสื่อมเสีย ครับ
ผมก็เป็นคนธรรมดานะครับ ผมก็รู้สึกผิดครับที่ผมทำลงไปแล้ว โดยบ่คิดก่อนที่จะทำครับ
ผมทำคลิปนี้ ผมอยากขอโทษจากใจแต๊ๆครับ ผมขอโทษนะครับ ขอโทษครับพี่
แต่มีคลิปขอโทษแล้วก็ใช่ว่าเรื่องจะจบนะฮะค่ะ
เพราะว่าตำรวจเขาก็ต้องตรวจสอบจัดการพลตำรวจรีพิเชษ จิรนันตสิน
บอกว่าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ได้ติดตามตัววัยรุ่นในคลิปนะฮะ
คลิปนี้ที่เป็นคลิปควงสมุไรแล้วก็หาเรื่องหาราวเนี่ย
นำตัวมาสอบสวนมาทำประวัติแล้วนะครับแล้วก็เปรียบเทียบปรับด้วยนะครับ
ยึดอาวุธที่ใช้เอาไว้แล้วแล้วตอนนี้ก็ได้กำชับไปยังตำรวจในพื้นที่ต่าง
จังหวัดเชียงใหม่ให้มันตรวจสอบพื้นที่สุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะจุดที่วัยรุ่น
มักจะมาจับกลุ่มมารวมตัวกัน นอกจากจะตีรันฟันแทงกันแล้วบางทีก็แบบเนี้ย
อยู่กับเพื่อนเยอะแล้วก็ห่าม ค่ะซ่าไม่ทันคิด ประกาศศักดา
คลิปสั้นนำมาซึ่งถูกดำเนินคดีอะ ใช่ ไอ้ตรงเย้เนี่ยแหละ
ไอ้ตรงเยส คนจะหมั่นไส้ก็ตรงนี้แหละ ค่ะ